เนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องคิวของหนุ่มเป๊กผลิตโชคที่ไม่ได้ขึ้นโชว์
แล้วแฟนคลับก็ออกมาเรียกร้องต่อผู้จัดงาน
เจมส์ที่อยู่ในงานเนี่ยขอพูดในมุมของตัวเองนะคะ
ว่าไม่มีปัญหาอะไรจริงๆ
ส่วนใหญ่จะเป็นแค่แค่แค่คิวครับเพราะว่า

ของผมไม่มีไม่มีครับของผมก็ปกติดี
แปลว่าส่วนของเจมส์คือสคริปต์ทุกอย่างแล้วก็เหมือนเดิมที่เขาแจ้งเราตั้งแต่แรก ใช่ใช่ อย่างจบงานอะไรเงี้ย
เขามีนอยๆอะไรบ้างไหมครับสีหน้าหรืออะไร ไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขาก็

กันก็แบบชงเล่นมงเล่นมุกอะไรกันเฮฮาอะไรกันอย่างเงี้ย คือที่แฟนคลับเขาเรียกร้องเนี่ยเพราะว่าคอนเสิร์ตหรือว่างานนี้เนี่ย
งานเขาดาวน์ของเป๊กเนี่ยเขาได้เจอกับเป๊กแบบแป๊บเดียวเองอะแล้วเงินที่เสียไปล่ะ
คุ้มไหม คุ้มไหมมันไม่คุ้ม ใช่คือต้องเสียเวลาเป็นแบบอะ เวลาที่ไปรอล่ะ
ต้องเตรียมตัวเป็นครึ่งวันแล้วก็ต้องเสียเงินด้วยแฟนคลับเขาก็ออกมาเรียกร้องแบบนี้
ซึ่งทางด้านผู้จัดงานเขาก็ได้ออกจดหมายนะคะออกมาชี้แจงออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรให้ได้ติดตามกัน
เพื่อเป็นการขอโทษแฟนคลับอันนี้หรือเปล่านะคะเพราะจริงแล้วเนี่ยหนุ่มเป๊กเนี่ย
แฟนคลับแน่นมากแน่นพอกับหนุ่มโป๊ปเลยนะ